คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เนี่ยมีกรณีหนึ่งที่เด็กวัยสองขวบ
ไปรับบริการที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสะแก้ว

แต่ว่าคราวนี้มันกลายมาเป็นประเด็นระอุ
เป็นเรื่องร้อนในโลกโซเชียลอีกแล้ว

ไปโพสต์หลังจากกรณีที่น้องตายแล้วเนี่ย
ไปโพสต์ว่าโรงฆ่าสัตว์เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
วัวควายมาใช้บริการได้
แล้วเนี่ยค่ะคือคนที่เขาไปโพสต์เนี่ย
แต่เพจนี้บิ๊กเกรียนเนี่ย

แล้วคนในโลกโซเชียลชาวสาแก้วเองก็เดือดนะ
เดือดมากเข้าไปเรียกว่ารุมสกรรมกันเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ข้อความเนี่ยค่ะแบบนี้เลย
คุณผู้ชมเห็นโรงฆ่าสัตว์เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เรียนเชิญพวกวัวพวกควายมารับบริการได้เลยจ้า

ด้วยความที่เป็นช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันแล้วเนี่ยนะคะ

ทำไมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลถึงไม่มีจิตสำนึก
ไร้จัญญบันหรือเปล่าเออแล้วก็บอกว่า
ถ้าเกิดจะโพสต์แบบนี้ควรจะออกไปหางานใหม่ไหม
คนก็เข้าไปคอมเมนต์ด่ากันเละเลยค่ะ

ใช่ค่ะตามไปดูว่าเขาว่าว่ายังไง
เขาเคยโพสต์เรื่องนี้มาแล้วจริง
แต่ว่าไอ้โพสต์ที่บอกว่าโรงฆ่าสัตว์
เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนนี้เขาลบไปแล้วนะคุณผู้ชม
แต่มีโพสต์หนึ่งที่เขาพูดบอกว่า
ผมโพสต์เรื่องหนึ่งมีบางคนบางกลุ่มจับไปเชื่อมโยง

ทำให้เข้าใจผิดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย

ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเขาก็โพสต์อีกอันนึงเลยบอกว่า
ในเวลางานผมคือพนักงาน
นอกเวลางานผมคือประชาชนทั่วไป
ที่มีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลต่าง
โดยที่ไม่พาดพิงต่อบุคคลใดองค์กรใด

แต่บุคคลใดที่นำข้อความของผมไปบิดเบือนตัดเติมเสริมแต่ง
เอารูปผมไปด่าทอประจานโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
นี่แหละคือความผิดที่แท้จริง

แล้วก็อย่างที่บอกค่ะพอเพจบิ๊กเรียนเอามาแชร์เนี่ยนะ

เขาบอกประสบการณ์ตรงที่เจอ
จากการทำงานของเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลนี้
ก็มาบอกว่าแย่จริงเลย
เคยพาลุงไปเจาะน้ำออกจากปอด
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาช่วงเที่ยงคืน
บุรุษพยาบาลถามว่ามาเจาะอะไรตอนนี้

แล้วตอนนี้ลุงของเขาก็เสียชีวิตไปแล้วด้วย
ส่วนอีกคนนึงเขาก็เล่าเรื่องให้ฟังเหมือนกันนะ

หมอบอกว่าไม่เป็นอะไรให้ยามากินเดี๋ยวก็หาย
ส่วนทางฝั่งญาติขอนอนรอดูอาการ

สุดท้ายผ่านไปสามวันคุณตาก็เสียชีวิต
อีกรายหนึ่งบอกเหมือนกันบอกว่าเคยเข้าไปรับบริการ
โดนบรุษพยาบาลตะคอกใส่ดังมาก
บอกอยากฟ้องก็ไปฟ้องเลยลั่นห้อง
โอ้โห คุณผู้ชมใครที่อยู่ที่สระแก้ว
เคยไปใช้บริการแล้วเจอเหตุการณ์ประมาณนี้
ส่งมาบอกกันหน่อยผ่านทางไลน์หน้าจอนะคะ

เขาเพิ่งโพสต์เมื่อ สิบเก้า ชั่วโมงที่แล้ว
เป็นบัตรอุทิศร่างกายเพื่อการศึกษา
และวิจัยทางการแพทย์ของสภากาชาติไทย

ซึ่งตอนที่โพสต์เนี่ยโอ้ยคนที่ไปคอมเมนต์ก็ไม่ เหลือค่ะก็ยัง

ใช่เพราะว่านี่ไงมันมีชื่อมีนามสกุลจริงของเขา

ต้องเซ็นเซอร์ไว้นิดนึงนะคะนี่แหละ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวรอดูกันต่อว่า
ทางโรงพยาบาลต้นสังกัดเขาจะว่ายังไง
จะมีการเรียกมาตั้งคณะกรรมการสอบในเรื่องนี้ไหม
หรือว่ามันจะส่งผลอย่างไรบ้าง
กับการแสดงความคิดเห็นผ่านโลกโซเชียล
ของเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการทางการแพทย์แบบนี้นะคะ